จำคุกนายสนทิลิ้มทองกุลเป็นเวลา ยี่สิบ ปี
จากกรณีที่ทำเอกสารรายงานการประชุมเท็จ
เพื่อที่จะค้ำประกันเงินกู้ของธนาคารกรุงไทย

นายสนทิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์
เครือผู้จัดการและอดีตแก่นำพันธมิตรประชาชน

พร้อมด้วยนางสาวสวลักษณ์ธีระนุจันยง
ซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารแผนฟื้นฟู

อดีตกรรมการบริษัทเมเนเจอร์

เพื่อรับฟังคำพิพากษาสารดีกา
ในคดีกระทำผิดตามพระราชบัญญัติหลักทรัพย์
และตลาดหลักทรัพย์พุทธศักราช สองพันห้า
จากกรณีที่นายสนทิร่วมกับนายสุรเดชมุขยางกูล
อดีตกรรมการบริษัทเมเนเจอร์มีเดีย
กรุ๊ปจำกัดมหาชนและพวก
เป็นกรรมการบริษัทเมเนเจอร์มีเดีย

ได้ร่วมกันทำสำเนารายงานการประชุมของกรรมการบริษัท
ที่เป็นเท็จว่ามีมติให้บริษัท
เป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้ให้กับบริษัท

กับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนรวม หก ครั้ง
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
โดยไม่ได้ขออนุญาตจากมติที่ประชุมกรรมการบริษัท
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้า
ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม

พิพากษาให้จำคุกจำเลยทั้งหมดเป็นเวลา ยี่สิบ ปีนะคะ
ต่อมาจำเลยที่ หนึ่ง สาม และ สี่ ยื่นดีกาขอให้ลดโทษ
วันนี้ค่ะศาลดีกาตรวจสำนวนประชุมแล้วเห็นว่า
ที่จำเลยดีกาว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำกรรมเดียวกัน
เห็นว่าการทำรายงานการประชุมเพียงหนึ่งครั้ง
แต่นำไปค้ำประกันการกู้ยืมเงินถึงหกครั้ง
ในวันเวลาที่แตกต่างกันเป็นเวลาหนึ่งปี
และมีจำนวนเงินแต่ละครั้งไม่เท่ากัน
อีกทั้งบริษัทของจำเลยเข้าตลาดหลักทรัพย์ต้องมีหลักธรรมาภิบาล
หากกรรมการบริษัทกระทำผิดเองย่อมสร้างผลกระทบต่อบริษัท
ขณะที่การกระทำของจำเลยเป็นความผิดร้ายแรง
ส่งผลกระทบจำนวนมากนะคะที่จำเลย
อ้างถึงคุณงามความดียังไม่เพียงพอที่จะให้รอการลงโทษได้
พิพากษายืนตามสารชั้นต้นและสารอุทธรณ์
ให้จำคุกนายสนทินางสาวสวลักษณ์และนางยุพินเป็นเวลา ยี่สิบ ปีค่ะ
คุณผู้ชมครับจากคำพิพากษาที่เกิดขึ้นครับ
ทำให้มีการควบคุมตัวนายสนทิลิ้มทองกุล
ขึ้นรถของเรือนจำไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครทันทีนะครับ
ช่วงเวลาการควบคุมตัวจะเป็นอย่างไร
เราจะไปติดตามบริการจากคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดทางโทรศัพท์มาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครครับ

สวัสดีคุณทัศนัยคุณสุภาษารานะครับ
สำหรับบรรยากาศที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนี้นะครับ

สารดีกามีคำพิพากษายืนตามสารชั้นต้น

และเป็นอดีตแก่นำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยโดยจำเลยทั้งหมด
จำเลยทั้งหมดครับถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ราชธรรม
ขึ้นรถมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
และอีกส่วนหนึ่งนั้นถูกขึ้นรถไปที่ธนสถานหญิงกลางครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมารถของเรือนจำเดินทางมาถึงที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ

สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
นายสนทิร่วมกับจำเลยอีกสามคน
ได้ร่วมกันทำสำเนารายงานการประชุมของกรรมการบริษัทที่เป็นเท็จ
ที่นายสนทิเป็นจำเลยที่หนึ่งถือหุ้นกับธนาคารกรุงไทย
ทำสัญญาร่วมกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนรวมถึงหกครั้งนะครับ
จำนวนเงินถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
โดยไม่ได้ขออนุมัติจากที่ประชุมกรรมการบริษัท
และเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้า
จำเลยทั้งหมดนั้นยังร่วมกันยอมให้มีการเปลี่ยนแปลง
ตัดทอนทำบัญชีไม่ตรงกับความเป็นจริง
และจำเลยทั้งสี่นั้นยังได้นำภาระการค้ำประกันเงินกู้
ซึ่งถือเป็นรายการที่ทำให้รายได้ของบริษัทเมเนเจอร์เปลี่ยนแปลงผิดปกติ
ที่ต้องนำส่งเข้าตลาดหลักทรัพย์และสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์
ตลาดหลักทรัพย์ เพื่อ ลวงให้ผู้ถือหุ้นของบริษัทเมเนเจอร์ขาดประโยชน์ที่ควรได้รับครับครับ
ก่อนหน้านี้สารอุทธรณ์ตรวจสำนวนประชุมหารือกันแล้วนะครับว่าเห็นว่าจำเลยนี้กระทำผิดตามฟ้องจริง
อุทธรณ์ของจำเลยที่หนึ่ง สามและสี่ฟังไม่ขึ้น
การกระทำมีความผิดรวม สิบเจ็ด กระทงลงโทษกระทงละ ห้า ปีรวม แปดสิบห้า ปี
แต่คดีนี้ได้รับโทษสูงสุดเพียงยี่สิบปีและจำเลยทั้งหมดได้ยื่นดีกา
ทำให้วันนี้สารดีกาตรวจสำนวนแล้วเห็นว่านะครับที่จำเลยดีกาว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำกรรมเดียวนั้น
เห็นว่าการทำรายงานการประชุมเพียงหนึ่งครั้งแต่นำแต่นำไปค้ำประกันเงินกู้ถึงหกครั้ง
ในวันที่เวลาที่แตกต่างกันเป็นเวลาหนึ่งปี

ดีการในครั้งนี้ของจำเลยฟังไม่ขึ้นนะครับ
ทำให้สารดีกานั้นพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
ไม่ได้มีสีหน้าวิตกกังวลแต่อย่างใดครับ
แต่เมื่อสารพิพากษาตัดสินจำคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปี
มาโทรศัพท์หาบุคคลใกล้ชิดเพื่อแจ้งข่าว
ลูกชายได้เดินเข้าไปหาตัวในสนทิ
ซึ่งมีความเป็นไปได้นะครับว่าวันนี้จะมีมวลชน

จะเดินทางมาให้กำลังใจที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นจำนวนมากครับ
แต่หลังจากที่นายสนทิเดินทางมาถึงเรือนจำจนถึงขณะนี้นะครับ
มีเพียงหลานของนายสนทิติดต่อขอเข้าเยี่ยม

ยังไม่ได้เดินทางมาติดต่อขอเข้าเยี่ยมแต่อย่างใด

ทางเจ้าหน้าที่ราชธรรมนั้นจะทำการซักประวัติ
ก่อนจะจำหน่ายเข้าแดนแรกรับต่อไปครับ
ครับตอนนี้การคุมตัวคุณสนทิไปถึงเรือนจำหรือยัง
แล้วก็หลังจากที่มีการพิพากษาของศาลเสร็จแล้ว
สีหน้าสีตาของคุณสนทิเป็นอย่างไรบ้างครับ

ตอนนำตัวไปเรือนจำเนี่ยนายสนทิริมทองกุล
ก็ค่อนข้างที่จะมีสีหน้าวิตกกังวลเพียงเล็กน้อยนะครับ

ได้เดินทางออกจากห้องพิจารณาคดี
มาโทรศัพท์หาบุคคลใกล้ชิดเนี่ย
หลังจากนั้นลูกชายได้เข้ามา

แต่ทางเจ้าหน้าที่รัชธรรมเนี่ยได้ควบคุมตัวลงไป

จนถึงขณะนี้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ย
รถของเรือนจำได้เดินทางมาถึง
แล้วเป็นเวลายี่สิบนาทีที่ผ่านมาครับ

หลังจากมีการพิจารณาคดีแล้วเสร็จครับคุณทัศนัยครับ
ครับคุณสนทิได้มีการพูดอะไรกับลูกชาย
ก่อนจะขึ้นรถเรือนจำไปบ้างไหมครับ

ไม่ได้ไม่ได้ได้ยินว่ามีการพูดคุยแต่อย่างใดนะครับ
แต่ลูกชายเนี่ยมีท่าทีที่จะเข้าไปหา
ตัวของนายสนทิแต่ทางเจ้าหน้าที่เรือนจำนั้น
ได้นำตัวลงมาก่อนครับคุณทัศนัยครับ
ตอนนี้ที่เรือนจำมีมวลชนได้ไปยืนรอ
หรือว่าสังเกตการณ์อยู่บ้างไหมครับ
จากจุดที่ผมอยู่ในขณะนี้ยังไม่ปรากฏว่า
เห็นมวลชนมาให้กำลังใจนายสนทิแต่อย่างใดนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามครับยังคงต้องเฝ้าระวังว่า
จะมีกลุ่มมวลชนหรือกลุ่มผู้สนับสนุน
สนทิเนี่ยเดินทางมาให้กำลังใจหรือไม่อย่างไร
แต่ขณะนี้มีเพียงหลานชายของนายสนทิคือคุณแดน
แล้วก็แฟนสาวเนี่ยเดินทางมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เพื่อเข้าเยี่ยมนายสนธิเพียงสองคนครับคุณทัศนัยครับ ทางเรือนจำมีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลเป็นพิเศษในบริเวณหน้าเรือนจำบ้างไหมฮะ ตอนนี้ยังไม่มีการเพิ่มกำลังดูแล หรืออะไรยังไงแต่อย่างใดนะครับแต่ก็
ผู้ต้องขังทั่วไปครับที่เบื้องต้นนั้นจะต้องทำการซักประวัติโดยละเอียดรวมถึงตรวจร่างกายครับ
ก่อนที่จะจำหน่ายเข้าแดนแรกรับครับคุณทัศนัยครับ
ครับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดทางโทรศัพท์มาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครติดตามความคืบหน้ากันต่อกับช่วงบ่ายนะครับ